อีกหนึ่งเหตุนะคะเกิดเหตุนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน ครับ
ไปเล่นน้ำที่เกาะซีมิลันจังหวัดพังงานะคะ

แต่ว่าโชคดีที่เจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือไว้ได้ทัน
มีผู้อัดคลิปไว้ได้แล้วก็แชร์อยู่ใน เฟซบุ๊ก ค่ะ
นี่แหละค่ะคือนาทีช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน
ของเจ้าหน้าที่หน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเล
กองทัพเรือภาคสามทัพละมุจังหวัดพังงาค่ะ
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่อุทยานหมู่เกาะซิมิลันด้วย
โดยเหตุการณ์นี้นะคะถูกแชร์ผ่านเฟซบุ๊คของคุณไกรสอนชัยศรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวจีนได้เดินทางไปท่องเที่ยวกับบริษัททัวร์แห่งหนึ่ง

ทางบริษัทก็ได้ให้นักท่องเที่ยวทุกคนไปนั่งรับประทานอาหาร
และหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวคนที่จมน้ำก็ลงไปว่ายน้ำเล่นหน้าเกาะซิมิลัน
ห่างจากฝั่งไปประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร
ซึ่งก็อยู่ใกล้กับทุ่นจอดเรือนะคะ
แต่ว่าอยู่ดีก็ล้มลงไปในน้ำที่ลึกประมาณ สี่ถึงห้า เมตรค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รีบลงไปนำตัวของนักท่องเที่ยวที่จมน้ำหมดสติขึ้นไปบนฝั่งนะคะ
ก่อนช่วยประถมพยาบาลด้วยการปั๊มหัวใจ
แล้วก็นำถังออกซิเจนช่วยในการหายใจ
ก่อนที่นักท่องเที่ยวสาวจะสำลักน้ำออกจากปอด
ฟื้นตัวได้อย่างปลอดภัยค่ะ

ก็ชื่นชมทางเจ้าหน้าที่ไทยที่มีจิตใจงาม
สามารถช่วยเหลือนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ